ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนมีครอบครัวแม้จะมีปากเสียงทะเลาะกันบ้าง
แต่ชีวิตครอบครัวก็แนบแน่นดีคนโสดหรือมีคู่รัก
มีโอกาสได้ไปมาหาสู่กับคนถูกใจหากคิดจะรักใครช่วงนี้
ทางรักสะดวกดี สุขภาพต้องระวังช่องท้องและลำไส้
ระวังเรื่องการรับประทานอาหารยังไม่ปรากฏในส่วนของอุบัติเหตุ
แต่ขอให้ระมัดระวัง การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีกำไรจากการลงทุน
โดยเฉพาะในการประกอบการค้าขายของสวยงามงานศิลปะหัฐกรรม
จะมีโชคเข้ามาหลายทางแต่ก็ใช้จ่ายสิ้นเปลืองจนแทบไม่มีเหลือเก็บ
การงานยังมีอุปสรรคปัญหาหลากหลายประการ บางเรื่องยุ่งยากกว่าที่คิดเอาไว้
ขอให้เพิ่มความอดทนให้มาก เพราะสิ่งที่วางแผนไว้อาจจะไม่เป็นไปตามคาด
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์